เหตุการณ์นี้พูดได้เลยครับว่าสาเหตุมาจากอากาศที่ร้อน

แม่ค้าขายสลัดผักกับแม่ค้าขายลูกชิ้น
แต่ว่าฝ่ายของแม่ค้าขายสัตว์ก็บอกนะครับว่า
ร้อนจากร้านลูกชิ้นเนี่ยพัดมาทำให้เขาร้อนมากขึ้น
ก็มีปากเสียงกันไปมาจนทะเลาะกันจนฝ่ายหนึ่ง
ทำน้ำมันของกระทะในลูกชิ้นนั้นไปโดนอีกฝ่ายหนึ่งเป็นแผลทั้งตัวเลยครับ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นะครับทางด้านของพนักงานสอบสวนตำรวจภูทรพระสมุทรเจดี
เชิญตัวนางสาวพันนิพาเรื่องขจรอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายลูกชิ้นอยู่ที่ตลาดนัดเป็นตลาดนัดเปิดท้ายท่ามเรือพระสมุทรเจดีที่สมุทรปราการนะครับ
ผู้บาดเจ็บนะก็นำตัวไปสอบประคำเพิ่มเติมแล้วก็ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์กรุงเทพมหานคร
ซึ่งอีกฝ่ายเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายสลัดผักนะครับขายของอยู่แผงติดกันเลยครับเนื่องจากว่าอากาศร้อน
จึงนำพัดลมมาเปิดเพื่อคลายร้อนกัน ส่วนนางมาลินีเนี่ยก็นำพัดลมไปเปิดเช่นกัน ก่อนจะเข้าไปต่อว่ากันบอกว่าพัดลมเนี่ยไปเป่าไอร้อนจากเตาในการทอดลูกชิ้น
มาที่ร้านขายสลัดผักก็ทำให้เกิดความร้อนมากขึ้น
สุดท้ายก็มีปากเสียงกันค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ
แล้วก็มีการคว่างแก้วน้ำใส่ไปที่นางมารินี
จากนั้นครับนางมรินีก็เดินไปที่กระทะทอดลูกชิ้นที่ตั้งอยู่ข้างร้าน
แล้วก็ไปผลักกระทะที่มีน้ำมันร้อนอยู่เนี่ย
ไปกระเด็นใส่ใบหน้าแล้วก็ลำตัวก่อนที่จะมีพลเมืองดีเข้าไปห้ามปราม
แล้วก็ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลไปฟังเสียงกันหน่อยนะครับ
นี่แหละครับอย่างที่เห็นนี่คือหน้านี่โดนเขาเรียกว่าน้ำมันทั้งหน้าเลยนะครับ
ทางด้านของนางมรินีแม่ค้าขายผักสลัดก็ให้การบอกว่า
ขณะที่ทะเลาะกันเนี่ยถูกอีกฝ่ายปลาแก้วน้ำใส่ใบหน้าก่อน
แล้วก็เสียหลักเซไปโดนกระทะทอดลูกชิ้นทำให้น้ำมันเนี่ยกระเด็นไปโดนนางสาวพันนิพาบาดเจ็บดังกล่าว
เบื้องต้นตำรวจก็จะรวบรวมหลักฐานพยานต่างเพื่อสอบปากคำในที่เกิดเหตุต่อไป
แล้วก็ยืนยันกับเรื่องของผลการตรวจสอบที่โรงพยาบาลด้วย
เพื่อเรียกตัวแม่ค้าขายผักไปรับทราบข้อกล่าวหาต่อไปนะครับ
อันนี้คือแค่เรื่องของอากาศร้อนก็ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้เหมือนกัน
อยากให้ใจเย็นๆกันจริงๆนะคือมันมันไม่น่าจะใหญ่โตได้ขนาดนี้นะคะมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ